ยังจำได้เมื่อเดือนที่แล้วเรานำเสนอข่าวที่มีรถจักรยานยนต์
เติมน้ำมันในปั๊มแต่ปรากฏว่าใช้โทรศัพท์มือถือคุยโทรศัพท์
แล้วเห็นชัดเจนเลยนะคะว่ามีประกายไฟลุกขึ้นมา
ทำให้รถจักรยานยนต์เนี่ยเพลิงไหม้ทั้งคันเลย
เรื่องนี้พอเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นนะคะกรมธุรกิจพลังงาน
เขาก็เลยมีการออกหนังสือแจ้งเตือนไปยังปั๊มน้ำมัน
บอกให้คุมเข้มเรื่องของความปลอดภัยให้มากกว่านี้ค่ะ
ซึ่งผู้ใช้บริการส่วนใหญ่ส่วนใหญ่อาจจะไม่รู้นะคะว่า
การพูดคุยโทรศัพท์ก็ดีการติดเครื่องยนต์ก็ดี
หรือว่าการสูบบุหรี่ขณะเติมน้ำมันไม่ใช่พฤติกรรมที่ไม่ควรนะคะ
แต่เป็นพฤติกรรมต้องห้ามขณะเติมน้ำมัน
ไปติดตามรายละเอียดเรื่องนี้กับคุณถิตาภาษีริพิพัฒน์ค่ะ
ภาพเหตุการณ์เหล่านี้ล้วนแต่เป็นภัยใกล้ตัว
ที่ผู้ใช้บริการปั๊มน้ำมันไม่ควรละเลย
โดยเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา
ก็เพิ่งเกิดเหตุไฟไหม้รถจักรยานยนต์ในปั๊มน้ำมันที่จังหวัดสุรินทร์
เนื่องจากเด็กปั๊มใช้โทรศัพท์มือถือก่อนเติมน้ำมัน
จนทำให้เกิดไฟฟ้าสถิต
แม้สถานการณ์ดังกล่าวจะถูกควบคุมไว้ได้ทันท่วงที
แต่ก็น่าตกใจว่าพฤติกรรมเหล่านี้
ยังคงมีให้เห็นอยู่ตามปั๊มน้ำมันต่าง

ที่สามารถนำไปสู่เหตุไฟไหม้ปั๊มน้ำมัน

เหมือนที่เกิดขึ้นแล้วในต่างประเทศ
ศัพท์มือถือและการติดเครื่องยนต์ขณะเติมน้ำมัน และการสูบบุหรี่ในปั๊มน้ำมัน คือพฤติกรรมต้องห้ามสำหรับผู้ใช้บริการทุกประเภท โดยกฎหมายปัจจุบันยังไม่สามารถเอาผิดผู้ฝ่าฝืนได้ จึงทำให้กรมธุรกิจพลังงาน
เลือกที่จะเข้มงวดกฎระเบียบกับผู้ประกอบการแทน
ด้วยการเน้นย้ำให้พนักงานปั๊มน้ำมัน

ถ้าคุณไม่ปฏิบัติตามนี้คุณก็จะมีโทษ

ขอความร่วมมือจากผู้ มารับบริการ

ให้ดับเครื่องยนต์

ถ้าคุณใช้โทรศัพท์อยู่หรือสูบบุหรี่อยู่

เด็กก็ไม่เติมให้เพราะถ้าเกิดเติม

กฎกระทรวงของกรมธุรกิจพลังงาน พุทธศักราช สองพันห้า
ในหมวดป้องกันเกี่ยวกับการห้ามก่อประกายไฟ
ในสถานีบริการน้ำมันเชื้อเพลิงกำหนดว่า
สถานีทุกแห่งต้องมีป้ายแจ้งเตือนให้ดับเครื่องยนต์
ปิดโทรศัพท์มือถือและห้ามสูบบุหรี่ในขณะรับบริการ
รวมถึงห้ามพนักงานและผู้ประกอบการ
เติมน้ำมันให้กับผู้ที่ฝ่าฝืนกฎด้านความปลอดภัย
หากพบว่าสถานีบริการใดฝ่าฝืนจะมีโทษปรับ หนึ่งแสน บาท
หรือจำคุกหนึ่งปีหรือทั้งจำทั้งปรับ

ซึ่งปัจจุบันผู้ประกอบการส่วนใหญ่ก็รับทราบข้อห้ามดังกล่าวแล้ว
แต่ก็ยอมรับว่าปฏิบัติได้ยากหากให้บริการจริงกับลูกค้า
ที่ผ่านมาเนี่ยลูกค้าเรามีหลายกลุ่มมาจุดเปิดนะครับ
ทั้งมอไซค์สามล้อรถบัตรรถทัวร์รถเก่งรถตู้ค่อนข้างเยอะนะครับ
ถ้าประกาศใช้จริงผมกังวลที่เกิดขึ้นว่า
กรณีที่เขาไม่ดับในหน้างานเนี่ย
ถ้าเราเขาไม่ดับเราไม่เติมปัญหาตรงกลางเนี่ย
ผมหนักใจค่อนข้างมากเพราะว่าเราอยู่หน้างานนะครับ
เพราะ อำนาจเราที่จะคุยกับลูกค้าเขาก็ฟังในระดับหนึ่ง
เขาก็จะอ้างอิงในระดับหนึ่ง
เขาอ้างมีเหตุผลของตัวเขาเพื่อความสะดวกของตัวเขาถูกไหมครับ
บางครั้งปัญหาตรงกลางเนี่ยค่อนข้างที่หนักใจเหมือนกันนะครับ
จากการสำรวจของทีมข่าวไทยรัฐทีวีพบว่า
รถที่เข้ามาใช้บริการเพียงหนึ่งในสิบเท่านั้น
ที่ปฏิบัติตามกฎระเบียบอย่างเคร่งครัด
โดยผู้ใช้บริการส่วนใหญ่มักจะสตาร์ทเครื่องทิ้งไว้
และใช้โทรศัพท์มือถือขณะรอเติมน้ำมัน
โดยที่ไม่รู้ว่าการกระทำดังกล่าวผิดกฎและเป็นภัยเสี่ยง
และเพื่อความปลอดภัยขั้นสูงสุดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนี้เป็นต้นไป
กรมธุรกิจพลังงานได้บังคับใช้กฎกระทรวงฉบับใหม่
ที่ว่าด้วยการกำหนดคุณสมบัติและการฝึกอบรมผู้ปฏิบัติงาน
ในกิจการน้ำมันเชื้อเพลิงทั้ง ยี่สิบสาม ประเภท

จะเพิ่มความเข้มงวดในการส่งพนักงานเข้าอบรม
เพื่อยกระดับด้านความปลอดภัยในการให้บริการ

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน